ที่ร้อยเอ็ดนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขารวบรวมหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความ
ให้ชายอื่นแล้วผู้ชาย
คนนั้นเนี่ยเป็นกำนันเลยนะฮะอืม
เขาบอกเป็นกำนันในพื้นที่นะครับยืนยันว่าจะเอาผิด
ให้ถึงที่สุดนะครับนี่ฮะเรื่องราวของ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถูกเปิดเผยออกมานะนี่บอกรายงานข่าวแจ้งว่า
กำนันวิวาสชกต่อยกลางถนนภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งของร้อยเอ็ด
เพราะกำนันน่าจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเมียชาวบ้าน ผัวเขา
จับได้จึงเกิด บางระจันโปรดติดตามตอนต่อไป มีคนโพสต์เอา
ไว้นะฮะท่านผู้ชมครับ คือเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยนะครับ โอ้โหนี่คนที่โพสต์
นี่เขาโพสต์แบบ หลายเรื่องเลยฮะเป็นฉากฉากฉากเลยนะ นี่ฮะ บอกผัวขยันทำงาน
ประเคนเงินเดือนสองหมื่นให้เมียอยู่สุขสบายมีทั้งรถเก๋ง
พลิกอัพรถเกี่ยวข้าวแทนที่จะเห็นความดีผัวทะลึ่งเล่น
ชู้กับกำนันโปรดติดตามตอนต่อไป นี่ให้ติดตามตลอดเลย
เป็นบทเลยเชียว เอาเป็นว่าเราได้เจอแล้วนะตัวกำนันเราก็
ได้เจอเราก็ได้คุยนะฮะเอาทางฝั่งของ ผู้ชายที่เขาหอบ
หลักฐานมาแจ้งความก่อนนะครับเหตุการณ์ความรักเราสามคน
ตรงนี้นะครับ สมมุติว่าชื่อต้ากันแล้วกันนะต้าอายุยี่สิบเก้าปี
นะครับต้าเนี่ยนำหลักฐานไปร้องเรียนเรื่องความรักของเขา
ที่ศูนย์บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ในตะบนหินกองอำเภอ
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด โดยต้าบอกว่าภรรยาของเขา ไปมี
สัมพันธ์รักครั้งใหม่กับผู้ชายที่เป็นถึงกำนัน เรื่องที่เกิด

จนกระทั่งมีอดีตนายกเทศมนตรีคนหนึ่งมาช่วยเหลือเขาเรื่อง
การดำเนินเรื่อง คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เลย
ไปคุยด้วยนะครับคุยกับต้านะฮะต้าชายหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีเนี่ยนี่คือ
ปียชาตินะไม่ใช่ต้านะอันนี้นี่ปียชาติผู้สื่อข่าวของเราอ่าส่วนต้าเนี่ย
เขาบอกว่าอย่างนี้เขาแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับภรรยานะสมมุติว่า
ลูกชายอายุสามขวบหนึ่งคนส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีลูกติดมาหนึ่งคน
ต้าบอกว่าที่ผ่านมาเขาก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวนะครับ
โดยทำงานกะกลางคืนสองทุ่มถึงตีห้า ทำงานเป็นช่างไฟฟ้า
ของโรงศรีในพื้นที่อะแหละก็จะสลับกะแบบกลางวันกลางคืนแบบ
เนี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาส่วนใหญ่เนี่ยเข้ากลางคืนจนกระทั่งเดือนกันยายน
ที่ผ่านมานะครับช่วงฤดูฝนวันนั้นเนี่ยต้าบอกว่าหยุดงาน
ก็นอนอยู่กับเมียที่บ้านอยู่อยู่มีข้อความทางไลน์เข้ามาที่โทรศัพท์ของเมีย
เขาก็หยิบขึ้นมาดูแต่ข้อความที่เห็นเนี่ย
มันทำให้เขาต้องเจ็บไปทั้งหัวใจอืม
เพราะว่ากำนันคนนึงซึ่งก็รู้จักกันเป็นอย่างดี
ส่งข้อความมาหาเมียเขา เป็นถ้อยคำพร่ำรำพันรักอะไรกับภรรยาของเขา
นี่นอนอยู่ข้างกันนี่แหละ นี่นะฮะ ค่ะ
จากนั้นเขาก็เริ่มสงสัยถึงความสัมพันธ์ระหว่างกำนันกับเมียของเขา
จนจับได้สองครั้ง ว่ากำนันคนนี้เนี่ย
แอบมารับเมียของเขาที่บ้าน อ่านี่เขาอ้างอย่างนี้นะ
ครั้งแรกเนี่ยคือยี่สิบเก้าพฤศจิกายน สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาที
ต้าบอกว่ากล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยนี่มันจับภาพกำนันขับรถกระบะ
มารับเมียที่บ้านญาติของเมียแล้วก็ออกไปด้วยกันสองต่อสอง
จนช่วงค่ำสิบธันวาคมมีอีกวันหนึ่ง ก่อนที่ต้าจะไปทำงานกะกลางคืน
เมียเขาทักมาถามน้องชายว่า ตัวของต้าเนี่ยไปทำงานหรือยังเขาก็ผิดสังเกต
เช้าวันที่สิบเอ็ดเขารีบกลับมาบ้านก่อนเลยนะมาตอนหกโมงเช้าเลย
ไม่เจอเมียที่บ้าน ไปหากำนันที่บ้านก็ไม่เจอใคร
ตัวเขากับน้องชายก็เลยแบ่งกันไปดักทางเข้าบ้านเมียนะซึ่งเข้าได้สองทางด้วยกัน
จนหกนาฬิกาสามสิบนาที เขาเห็นรถกำนันเนี่ยขับเข้ามาในหมู่บ้าน
พร้อมกับเมียเขานั่งมาด้วยเขาก็เลยขับรถตามไปแต่กำนันเนี่ยขับรถหนีอีก
ก่อนจะวกรถกลับมาส่งเมียเขาลงหน้าบ้าน เขาก็เลยขับรถเนี่ยปิดหัวท้ายปิดหัวปิดท้ายรถกำนันเลย
แล้วก็ไปถามว่าไปไหนมากับเมียของเขาทีแรกเนี่ยกำนันปฏิเสธเสียงแข็ง
บอกไม่ได้ไปไหนมาด้วยกันจนต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดให้ดู
เขาถึงยอมรับ พอเห็นกับตาตัวเองเนี่ยต้าบอกเขาตัดสินใจหอบหลักฐานทั้งหมด
ไปแจ้งความที่สพสุวรรณภูมิแล้วก็ไปร้องฝ่ายปกครองในอำเภอด้วย
หวังให้เอาผิดทางวินัยกับกำนันคนนี้ฐานเป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น
ต้าบอกว่าอย่างนี้ฮะบอกว่าเขาเสียใจมากอุตส่าห์ขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ดูแลภรรยาเป็นอย่างดีแต่กลับมาเจอแบบนี้ เลยตั้งใจจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อยากให้กำนันเนี่ยถูกปลดออกจากตำแหน่งส่วนเมียของเขาเนี่ยเขาคงต้องขอแยกทาง
แล้วเขาจะเอาลูกชายที่เกิดด้วยกันกับเมียเนี่ยมาเลี้ยงดูเอง
ส่วนลูกติดภรรยาก็ให้เขาไปเลี้ยงดูกันเอง ไม่น่าทำเลยครับ คนเป็นกำนันศักดิ์ศรี แล้วเขาก็มีลูกมีเมีย ครับ เอาเรื่องครับ
จับได้ว่ามาส่ง ทุกอย่างครับก็ยังไม่ยอมรับครับไม่กลัวแล้วครับ ขนาด เขายังไม่กลัวเลยว่าทำอะไรลงไปเนี่ย แต่นี่เป็นข้อมูลหลักฐานต่างๆที่ที่ต้าเขาเอามากล่าวอ้างนะ

คือถ้าจะเอาจริงแล้วหลักฐานมันก็ต้อง ไม่รู้ว่าทางตำรวจหรือว่าทางศูนย์ต่างที่
มันจะต้องมีอะไรที่มันชัดเจนมากกว่านี้หรือเปล่า ต้องฟังความทั้งสองฝั่ง
อันนี้ต้องสามฝั่งนี่ก็มีสามคนเลยนะทั้งต้าทั้งเมียต้าแล้วก็กำนันนะครับ
คุณปียชาติก็เลยไปที่บ้านของวายนะฮะภรรยาของต้าแต่ไม่เจอนะครับ
ได้เจอกับพ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงซึ่งพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยเมียของต้าเนี่ย
เขาลงสมัครชิงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่วันนี้กำลังเดินหาเสียงอยู่พอดี
ส่วนแม่ของวายเนี่ยบอกว่าเพิ่งกลับมาจากค้าขาย
วันนี้ไม่เจอลูกสาวเหมือนกัน แต่ก็ไม่เห็นมีเรื่องอะไรนะ
ที่บ้านก็ปกติดี ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างลูกสาวกับกำนัน
อย่างที่ทางฝั่งของต้าเนี่ย แฟนของลูกสาวบอกเนี่ย

วันนี้กำนันไม่อยู่บ้านนะครับแต่ว่าได้เบอร์โทรศัพท์มา
ตามที่ทำการของกำนันที่เขามีป้ายติดเอาไว้ก็เลยโทรไปหา
ซึ่งกำนันก็รับโทรศัพท์นะครับแล้วก็บอกกับเราว่า
เขารู้จักกับภรรยาของต้าจริงนะแต่ว่าต้าเนี่ยเข้าใจผิด
เขากับภรรยาของต้าเนี่ยไม่ได้มีเรื่องชู้สาวอะไรเลย
ส่วนไอ้ข้อมูลที่ว่าขับรถมารับกันอะไรกันเนี่ย คือก็แค่เคยไปดูหมอลำด้วยกัน นะ
ส่วนไอ้ถึงขั้นมารับส่งอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยกำนันไม่ขอตอบนะฮะค่ะอ่า
บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกจะให้ข้อมูล
ที่เขาบอกว่าเราไปเป็นชู้กับแฟนเขาอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ครับไม่ได้เป็น อืมแล้วแล้ว
แล้วพี่สะดวกให้สัมภาษณ์ไหม อ่าไม่ไม่สะดวกครับ
คือพี่บอกว่าเป็นการเข้าใจผิดใช่ไหม ใช่ครับเพราะว่าเป็นการเข้าใจผิดเพราะว่ามันมันไม่มีอะไร อืม
แต่เขาบอกว่าเขาจับได้ว่าเราไปรับแฟนเขาหลายครั้ง

ด้วย อืม
กล้องวงจรปิดอะไรอย่างนี้ที่เขาเอามาอ้าง
แล้วก็วันที่เรามาส่งเขาวันที่สิบเอ็ดอะไรอย่างนี้
อันนี้เราจะจะชี้แจงว่าไงไหมพี่
ก็มันมันไม่มีอะไรจะพูดครับ
เพราะว่ามันมันก็มันเป็นการเข้าใจผิดกันครับก็ก็มีแค่นี้ครับ
อ่า
กำนันก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิด

ที่ปรึกษาประธานคณะกรรมธิการตำรวจสภาผู้แทนรัศดรคุณชัยยศชัยพฤกษ์นะฮะ
เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอุ่มเม้าอำเภอธวัฒน์บุรี
ซึ่งทางฝั่งของต้าเนี่ยเขาไปขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เลยพาไปแจ้งความดำเนินคดีนะฮะ
เพราะว่าทางต้าเขาบอกเขามีทะเบียนสมรสคือกฎหมายมันมีอยู่นะ
เรื่อง การเป็นชู้การมาแอบยุ่งกับสามีภรรยาเขาเนี่ย
คือทางคุณชัยยศเนี่ยบอกว่าสิ่งที่กำนันทำเนี่ย
ที่ไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเมียของชาวบ้านนะ
แล้วยังเคยมีคดีปืนลั่น มันเป็นเรื่องร้ายแรง
ก็เลยอยากให้ทางผู้เกี่ยวข้องมาจัดการกับเรื่องนี้ด้วย
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
บอกว่า ลักษณะอย่างเงี้ยผมไม่เห็นกระตาไม่เห็นว่าเขาไปนอนหลับนอนในห้องด้วยกันเนี่ยผมจะเอาผิดได้ไหมในเรื่องของชู้ ซึ่งก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่าถึงแม้ว่าจะไม่เห็นกระตาในการไปนอนร่วมกันในห้องเนี่ย จริงๆกฎหมายมันก็สามารถเอาผิดได้ อ่าก็เดี๋ยวทางคดีก็คงต้องให้ตำรวจเขาดำเนินการต่อไปนะครับ
ขณะเดียวกันทีนี้ถ้าทางที่คุณชายศเขาบอกว่าตัวของกำนันคนนี้
นอกจากเรื่องกรณีภรรยาของคุณต้าเขาแล้วเนี่ย
ยังเคยมีคดีปืนลั่นแล้วก็ไปตรวจสอบนะฮะ
พบว่าเป็นกำนันที่เคยมีข่าวเป็นคดีปืนลั่น
ใส่นายสายันแสวงอายุห้าสิบปีผู้ใหญ่บ้านหินกองหมู่สิบสี่เสียชีวิต
เมื่อสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์เนี่ยเกิดที่บ้านของกำนัน
ทางครอบครัวผู้เสียชีวิตทุกวันนี้ยังไม่เผาศพนะครับ
แม้เรื่องจะผ่านมาแปดเดือนแล้วเพราะคดียังไม่คืบหน้า
เราไปคุยกับแม่ของผู้ตายนะฮะ แม่ของผู้ใหญ่บ้านหินกองนะ
ผู้ใหญ่บ้านหินกองก็คือผู้ใหญ่สายันผู้ใหญ่สายันนะฮะ
นี่คุณแม่นะครับคุณแม่อายุหกสิบแปดปี
แม่บอกว่าเสียใจมากกับเรื่องการเสียชีวิตของลูกชาย
คือใจจริงก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าเป็นเรื่องปืนลั่น
แต่แม่บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
ขบวนการยุติธรรมที่ศาลจะตัดสินแต่ทางแพ่งเนี่ยผู้ก่อเหตุเขาก็บอกว่าจะชดใช้
แต่เงินที่จะชดใช้เนี่ยยังไม่ได้มาได้แค่ค่าทำศพสามหมื่นบาท
โดยทางฝั่งนั้นเขาบอกว่าเขายังไม่มีเงินมาชดใช้
ซึ่งแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ปล่อยไปตามยฐากรรมนะ
แล้วเดี๋ยวจะเผาศพลูกชายแล้ววันที่สิบแปด พฤศจิกายนนะฮะ
ก็บ่ ฮู้แล้วว่าสิอยากได้บ่อยากได้ว่าสิไปว่าสิบ่ไปพัวพันกันกับ
ของเขาเขาก็สิบ่ยากอีติ อืม ก็มันสิ้นสุดแล้วก็อยากให้รับผิดชอบแม่นบ่ จ้า ขออภัยนะจะชาปนกิจศพสิบแปดธันวาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนทางคดีนะครับตำรวจให้ข้อมูลว่า
ในคดีนี้นะฮะคดีปืนลั่นเนี่ยสารได้ตัดสินแล้วในความผิด
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
โทษจำคุกให้รอลงอายาไว้เนื่องจากผู้ก่อเหตุยังไม่เคยกระทำความผิดมาก่อน